คุณผู้ชมตอนนี้ไม่มีใครไม่รู้จัก
บีมพลังใบสายเขียว
โอ้โหใส่หัวเลยอะ
พี่เขาสุดพี่เขาสุด ผมไม่ได้ไม่กล้าว่าพี่นะไม่กล้าว่าพี่นะ สุดจริง
ไม่กล้าล้อเล่นกับพี่ด้วยเพราะพี่แกเป็นตัวตนของตัวเองมากเลยนะคะ
คุณบีมสรรยูคุณผู้ชมตอนนี้ถูกกระแสสังคมวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากเลยนะคะ
กระท่อมตอนนี้ไม่ผิดกฎหมายแล้วใช่ไหมคะ
เคี้ยวโชว์เลยจ้ะตอนขับรถ
คือเคี้ยวไม่เป็นไรหรอกค่ะเพราะมันไม่ผิดกฎหมายแล้ว
แต่ขับรถประมาทหวาดเสียวนี่สิคะ

เดี๋ยวให้ดูคลิปแต่ว่าล่าสุดเนี่ย
ออกมาขอโทษแล้วนะคะออกมาขอโทษแล้ว
พร้อมกับไปจ่ายค่าปรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย

พี่มาแล้ว มาทรงนี้
เนี่ย เนี่ย
โอ้คือสังคมตั้งคำถามมากเลยนะคะ
ว่าแบบคุณทำแบบนี้ต้องการอะไรนะคะ

เป็นคลิปต้นเรื่องที่สังคมวิพากษ์วิจารณ์
นี่คลิปนี้คือที่สุดจริง

หัวเข่าขับรถควบคุมรถ
แล้วสุดท้ายรถเนี่ยไปเกยกับฟุตบาท

นี่ค่ะ ขึ้นไปแบบนี้อันนี้คือถ้าจอดรถ ไปทำไมเนี่ยฮะ
แล้วก็ขึ้นไปคุณจะทำอะไรก็เรื่องส่วนตัวของคุณ
แต่ในขณะที่คุณขับรถแล้วคุณใช้หัวเข่าขับรถ
ทั้งที่ควรจะใช้มือสองข้างควบคุมพวงมาลัย
แต่คุณใช้หัวเข่าแบบนี้นี่ค่ะเป็นการขับรถประมาทหวาดเสียว
คือถ้าเกิดว่าคือคุณไปชนแล้วคุณเป็นอะไรคนเดียว
สังคมบอกว่ามันไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดว่าไปพลาดท่า
ไปชนคนอื่นตายขึ้นมาเนี่ยเป็นเรื่องเลยนะคะ
หนึ่งชีวิตจะต้องมาเสียชีวิตกับเรื่องแบบนี้หรือเปล่า

นี่ค่ะคุณบีมสรรยูนะคะคุณผู้ชมยังไม่หมดนะคะ
นอกจากขับรถแล้วขับเรือด้วยจ้าขับเรือด้วย
เดี๋ยวจะมีคลิปนี่ขับเรือนี่น่าหวัดเสียวมากเลยนะคะ
นี่เห็นไหมเห็นไหมแล้วเร็วด้วย
ขับเนี่ยเนี่ยโอ้ยคือสุดจริงนะคะคุณผู้ชม
คือห้าวมากชาวเน็ตบอกห้าวมากนะคะ
นี่ค่ะหลายคนวิพากษ์วิจารณ์นะคะว่าไม่เหมาะสมนี่ อันนี้น้ำ
น้ำต้มใบกระท่อมนะคะเอามาเป็นขวดแบบนี้ก็มีนะคะ
ทีนี้หลายคนก็บอกเอาแล้วไงอะ
ก็พืชใบกระท่อมมันไม่ผิดกฎหมายแล้วนี่

พลตำรวจตรีจีรสันแก้วแสงเอกในฐานะโคศกบชน.
แล้วเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจนครบานรองพบชนนะคะ
ท่านบอกว่าอ๋อเรื่องพืชใบกระท่อมไม่เป็นไร

แต่ประเด็นที่คุณไปขับรถประมาทหวาดเสียวเนี่ย
อันนี้ผิดกฎหมายผิดกฎหมายนะคะ
ถือว่าผิดกฎหมายแล้วก็ต้องมีการปรับถูกไหม
มันไปผิดเรื่องของพรบการจราจรขนส่งทางบกอะไรแบบนี้นะคะ ก็ต้องมีการปรับ ครับ
ก็ต้องมีการปรับนี่ค่ะโดนปรับไปแล้ว
บาทเจ้าตัวออกมาโชว์หลักฐานเลยนะคะ
เสียค่าปรับมาแล้วนี่ห้าพันบาท
ข้อหาอะไรข้อหาขี่เรือด้วยความหวาดเสียว
และนอกจากนี้มีการริบใบช่างเครื่อง
และใบนายท้ายเป็นระยะเวลาสามสิบวันด้วยนะคะ

ก็เอาด้วยนะคะเพราะว่าทั้งเรือแล้วก็รถด้วยนะคะ

หลังจากที่ถูกกระแสสังคมตีกลับไปค่อนข้างเยอะแบบนี้
คุณบีมสรรยูออกมาอัดคลิปขอโทษ

หลายคนบอกว่าทันโทษนี่เรียกว่าขอโทษเหรอ

อยากดูได้ดูเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
ทุกอย่างที่มันดูหวาดเสียวสวีทสวาร์ทหรือว่ามันดูแบบไม่สมควรเนี่ยนะครับ
งั้นมองหน้ากันตรงนี้แล้วแคปจอนะบีมกราบขอโทษจากใจนะครับ
ที่ ถ้าบีมทำให้แบบรู้สึกมันดูเดือดร้อนมันไม่รู้สึกหรอกมันเดือดร้อนแน่
ถ้าบีมยังหละหลวมอย่างนี้อยู่บีมกราบขอโทษบีมจะไม่ทำอย่างนี้แล้วนะครับ
ตบหน้าตัวเองตบหน้าขอโทษ
กลับขอโทษแต่ว่ามันมีคลิปยาวกว่านี้คลิปเต็มกว่านี้พี่เบิร์ตที่เรา
ที่เราดูไปแล้วเราก็อันนี้คลิปขอโทษใช่ไหมคือท่อนนี้ขอโทษ
แต่หลังจากนี้คือพอดีมันมีบางคำที่ปล่อยออกอากาศไม่ได้
คุณผู้ชมลองหาดูผมว่าหาดูไม่ยากหรอก
เราไปดูนะคะแล้วก็ตอบคำถามตัวเองด้วยคุณผู้ชมว่าให้อภัยหรือเปล่านะคะ
แต่เจ้าตัวยืนยันว่าไม่ได้เมานะไม่ได้เมามันเป็นความบ้า
มันเป็นจิตวิญญาณมันเป็นโชว์มันเป็นจิตวิญญาณ
มีสติอยู่ มีสติผมลดได้ปรับได้ผมรับผิดชอบต่อสังคมแล้วจะไม่ทำแบบนี้อีก
แต่ผมเปลี่ยนตัวตนตัวเองไม่ได้ ผมลดได้ปรับได้แต่ผมเปลี่ยนตัวตนตัวเองไม่ได้นะคะ
คุณผู้ชมส่วนคดีขับรถประมาทหวาดเสียวนะคะหลายคนบอกว่าเออเมื่อกี้เรือโดนไปแล้วใช่ไหม
แล้วรถสอนอพื้นที่รับผิดชอบบอกว่าเดี๋ยวจะมีการรวบรวมหลักฐาน
แล้วก็เชิญบีมไปรับทราบข้อกล่าวหาต่อไปนะคะ
คุณผู้ชมทวงถามมาบอกว่าโดนคดีทางเรือแล้วทางรถก็ตอบให้แบบนี้นะคะ